ก็เริ่มกิจการมา ห้า ปีแล้ว
มันก็เริ่มมาจากที่ว่าพ่อเขาขายมาก่อน

แต่เป็นของตัวเองจริงๆก็คือห้าปีเต็ม

เริ่มขั้นตอนการทำปาท่องโก๋
อันดับแรกก็ต้องเตรียมภาชนะสองชั้นสองอัน
เพื่อแยกของแห้งกับของเปียก
ของแห้งก็จะมีแป้ง ผงฟูยีสต์
ของเปียกก็จะมีน้ำตาลเกลือน้ำมัน
อันดับแรกก็เอาแป้งสาลีอเนกประสงค์เทใส่ที่ร่อนแป้ง
หลังจากร่อนแป้งเสร็จแล้วเราก็จะเอาผงฟูกับยีสต์ใส่ในกระมังนี้ก่อน

หลังจากที่เราได้ใส่ส่วนผสมในกระมังแรกแล้ว
มันก็จะมาเริ่มที่กระมังที่สองในเป็นส่วนที่เป็นส่วนผสมเป็นน้ำ
หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมมันเข้าที่
ว่าคนจนได้ที่เนื้ออย่างนี้ก็เริ่มจะประมาณได้แล้ว
ทิ้งอย่างนี้ไว้ หก ชั่วโมงพร้อมปิดแล็บ
หลังจากแปะน้ำเสร็จแล้วเราก็เอามาประกบกัน

จริงในการทำปาท่องโก๋ก็ลงทุนไม่ได้เยอะ
ลงทุนแค่หลักร้อยแต่ว่าเราสามารถต่อยอดทำให้

ใครที่สนใจอยากจะทำปลาท่องโกะขายก็
ขอให้มีความอดทนตั้งใจแค่นี้
ผมว่ามันก็เป็นประตูแห่งความสำเร็จได้

ก็ทางร้านเรามีหน้าร้านอยู่ที่ซอยเทิดราชันซอยหนึ่ง
ขายวันอังคารถึงวันอาทิตย์หกโมงถึงเก้าโมงเช้า
หรือไม่สะดวกมาก็สั่งไลน์แมนได้